ในพื้นที่นี้เนี่ยคือก็มีคนที่เขาเหมือนกับเขามีอาการจากยาเสพติดนั่นแหละ
แล้วก็ป่วนชาวบ้านป่วนข้ามอำเภอเพราะเธอคนเดียวจริงค่ะ
เหตุการณ์นี้นะกำนันยังบอกเลยว่าเฮ้ยผมเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ให้ผมปราบตลอดเลย คิดดูสิชาวบ้านแจ้งเรื่องยาเสพติดสามวันติดแล้วอะค่ะ อ่าฮะ มีคนชอดยาเสพติดเต็มไปหมดแล้ว หน่วยงานราชการใจไม่
ไปเจรจานะผู้ชายคนนั้นน่ะเขาอยู่ที่ซอยคลองมวง
ที่นพิตำของนครศรีธรรมราชคือเขาเดินไปตามถนนแหละ
ชาวบ้านเขาก็กลัวบางทีพอผู้ชายคนนี้ก็เห็นบ้านไหน
ผลไม้ก็ไปหยิบมากินไม่ได้ขอแล้วก็บางทีเขาก็มีอาการอะ
เออพอมีอาการขึ้นมาจากการเสพยาชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะ
แต่พอผู้ชายคนนี้เขารู้ว่านั่นกำนันมาเป็นเจ้าหน้าที่มา
เขาก็สงบสติอารมณ์ลงนะคะผู้ชายคนนี้เขาเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ซึ่งเขาทำงานอยู่ในโรงงานไม้ยางพาราห่างจากตรงนี้ไปสักหกกิโลได้
ท้ายที่สุดคนในโรงงานมาเอาตัวเขากลับไปเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ว่ากำนันเองบอกว่าหูเอาจริงนะพวกผมกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จะทำไงแล้ว
ยาเสพติดมันเกลื่อนมันระบาดไปหมดแล้วคนก็คลั่งรายวันเลยเหมือนกันนะคะ